ต้องบอกเลยว่าหนุ่มเคนภูมินะคะ

ก่อนอันนี้มีข่าวเมาส์กันมาเยอะเลยทีเดียว
ว่ามีพระเอกไปเฝ้าตามนางเอกดิจิทัลถ่ายแบบ

คู่จิ้นคู่เก่ามีอะไรเอสเตอร์กับช้อน

ถ้าไม่ได้คิดอะไรแล้วจะคิดอะไรหรือเปล่า

พระเอกช่องน้อยสีแอบไปเฝ้านางเอกช่องดิจิทัล

เพราะไปทำงานกับอดีตคู่จิ้น
หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่หนุ่มเคนภูมิกับสาวเอสเตอร์
หวนกลับมาถ่ายแบบกับคู่จิ้น
เกือบจะเป็นคู่จริงอย่างช้อนจินดาโชธ
ล่าสุดหนุ่มเคนก็ยอมรับว่าตนนั้น
ไปเกาะเสม็ดกับเอสเตอร์มาจริง
เพราะได้นัดหมายที่จะไปเที่ยวด้วยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว

คุยกับเอสเตอร์มาระยะหนึ่งแล้ว

หากว่าเลื่อนสถานะเมื่อไหร่จะบอกให้ทุกคนทราบเองค่ะ
เพราะว่าส่วนตัวนั้นไม่ชอบจะปิดบังอะไรอยู่แล้ว
ส่วนที่แม่ฝ่ายหญิงปลื้มตัวเองเป็นทุนเดิม

เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นเพราะมีทัศนคติที่ตรงกับคุณแม่
พอได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกันง่ายค่ะ
ไม่ได้ตามเฝ้าครับผมก็ว่างอยู่แล้วครับว่างแล้วก็รู้จักกับพี่ทีมงานพี่อุ้มอะไรอย่างนี้เขาก็ชวนกันไปพักผ่อน
ตอนทำงานเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวครับ
ถ้าน้องเสร็จงานแล้วก็เราก็มาเจอกันกินข้าว
เรียกว่าศึกษาดูใจกันได้ไหมคะอย่างนี้เลยจบ เอ่อก็
คุยคุยกันครับ ก็เป็นเป็นกำลังใจให้กันครับ ก็เอ่อ จีบเอเธอร์อยู่
เรียกว่าคุยกันดีกว่าก็สักพักแล้วครับ
ก็อย่าไปไปเน้นคำแล้วกันฮะก็คอยเป็นกำลังใจให้กัน

อย่างล่าสุดก็ควงกันไปดูหนังรอบดึก ก็ไม่ดึกนะไม่ดึกไม่ดึกครับไม่ดึกไม่ได้ไปดูกันสองคนครับก็มี เพื่อนๆมีมีคุณแม่น้องด้วย
มีข่าวว่าคุณแม่ปลื้มเคนคุณแม่น้องเอสเตอร์ปลื้มเคนก็เลยไฟเขียว โอ้โห ก็ เอาเป็นว่าก็คุย
ก็คุยกันแล้วเข้าใจแล้วนะครับ